ระทึกที่เกิดขึ้นกับครอบครัวหนึ่งค่ะ
เป็นครอบครัวที่เขานั่งรถเก๋งไปด้วยกันสี่คน

แต่ช่วงระหว่างทางที่มาถึงจังหวัดร้อยเอ็ด
ปรากฏว่ามีไฟลุกจากพวงมาลัยคนขับ

รถไฟไหม้ครับ เส้นบายพาส

เรียบร้อยหมดเลย
นี่ค่ะเป็นคลิปที่ถูกถ่ายไว้จากเลนฝั่งตรงข้ามพี่ก๊อฟดูสิ

ไฟลุกโขมควันเขม่าวดำ

มีการถ่ายคลิปเอาไว้ในขณะที่เขาขับรถมา

จังหวัดร้อยเอ็ดบนถนนสาย

พื้นที่ตำบลปอพานอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ

ของเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดเข้ามาตรวจสอบ

จนกระทั่งใช้เวลาสักประมาณสามสิบนาทีเนี่ยค่ะ

ผู้โดยสารสามคนในรถแล้วก็ตัวคนขับ
เกือบโดนไฟย่างสดเลยนะคะ

ทางจากจังหวัดศรีสะเกษเพื่อไปงานศพที่จังหวัดลำปางแต่พอมาถึงช่วงจังหวัดร้อยเอ็ดที่จุดเกิดเหตุนี่แหละ
จู่มีประกายไฟลุกพลึบเข้ามาแถวพวงมาลัยอะพวงมาลัยรถเก๋งของเขา
เขาก็เลยแบบอ้าวทำยังไงดีรวบรวมสติเหยียบเบรกเอารถชิดข้างทาง
แล้วก็รีบเผ่นลงมาจากรถแบบนี้และท้ายที่สุดก็ปลอดภัยก่อนที่ไฟจะลุกโหมทั้งคัน
จนแบบเนี่ยค่ะโอ้โหสภาพแบบเหลือแต่โครงที่แบบเป็นโครงเหล็กในรถเลยอะ
ส่วนตัวคนแล้วก็ผู้โดยสารเนี่ยปลอดภัยทั้งหมดนะคะ
อย่างน้อยก็เคราะห์ดีที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือว่าอันตรายถึงขั้นเสียชีวิตค่ะ ครับ